คุณผู้ชมตามกันต่อหน่อยนะคะสำหรับคดีน้องเมย์ที่ถูกฆ่าหมกคอนโด
อย่างที่บอกว่าตำรวจทำงานค่อนข้างเร็วก็ตามรวบตัวอดีตแฟนมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะเขาบอกว่ามีการวางแผนกันด้วยนะคะ
มีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลยถึงแม้ว่าเจ้าตัวตอนนี้ยังให้การปฏิเสธอยู่ค่ะ
เมื่อวานนี้ตำรวจภูทรปากเกร็ดคุมตัวในเกรียงไกรเพชรคุ้มวัย สามสิบหก ปี
แฟนเก่าของนางสาวปอนัทธาสายถนอมหรือน้องเมย์วัยยี่สิบปี
คือนายเกรียงไกรคนนี้ถูกตกเป็นผู้ต้องสงสัยฆ่าน้องเมย์บกห้องพักในคอนโดย่านเมืองทองธานี

คือจากที่เห็นนะคุณผู้ชมลองดูจากสีหน้าเขาปัดไมค์นักข่าวออกเลยนะ
สีหน้าเคร่งเครียดแล้วก็ไม่ยอมให้ข้อมูลใด
และยังคงให้การปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนอยู่
แต่ตรวจสอบในเชิงลึกด้านเทคโนโลยีแล้วเนี่ย
ตำรวจพบข้อมูลมาค่ะว่า
นายเกรียงไกรคนนี้มีการวางแผนจะฆ่าน้องเมย์ไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วอะค่ะ
ก็เลยนำหลักฐานไปขออนุมัติศาลจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับ
ใครไม่ได้ตามข่าวนี้เล่าย้อนให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันนะคะ

คือน้องเมย์เนี่ยนะตอนนั้นยังไม่ตายนะ
ส่งไลน์ไปขอความช่วยเหลือกับเพื่อนสนิท
แล้วก็ส่งไลน์ไปหาเหมือนคนที่คบอยู่ในปัจจุบัน

ช่วยด้วยจะทำยังไงดีหนูกลัว
เนี่ยเขาทำร้ายหนูไม่รู้เมาหรือเปล่า
บอกทั้งมาดามมาดามนี่คือคนสนิทเนี่ยนะคะ
แล้วก็บอกทั้งแฟนคนปัจจุบันด้วย
แต่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ที่แบบร้ายแรงอะค่ะแล้วก็สุดท้าย
น้องเมย์เสียชีวิตจริงจริงสภาพศพเนี่ย
มีรอยช้ำที่คอที่แขนซ้ายด้วย
และในที่เกิดเหตุคนที่อยู่กับศพน้องเมย์

มาถึงก็เจอเมย์เสียชีวิตแล้วแบบนั้นนะคะ
ซึ่งครอบครัวแล้วก็แฟนของน้องเมย์ไม่เชื่อเลยนะว่า
จะเสียชีวิตด้วยตัวเอง

พ่อน้องเมย์บอกว่าอยากให้ดำเนินคดีกับคนผิดให้ถึงที่สุด

ครอบครัวเชื่อนะคะว่าน้องเมย์น่าจะถูกทรมานจนตายค่ะ
เพราะว่าผลชนสูตรเนี่ยน้องเมย์หัวใจล้มเหลวจากการขาดอากาศหายใจ คันเฮ็ดน้องอีหลีก็ให้ยอมรับซะ มันจั่งสิบ่เฮ็ดให้เจ้า
ทีเพิ่นปวดหัวไปหลายกว่านี้ เพราะว่าหันเจ้าของเฮ็ดแล้ว ยอมรับผิดที่เจ้าของเฮ็ด ทีนี้อย่างที่บอกว่า
ถ้าสอบสวนไปดูถึงพฤติกรรมของนายเกรียงไกรนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์

มีอาการหึงหวงแล้วก็มักจะทำร้ายร่างกายน้องเมย์อยู่บ่อยครั้ง

มันอยู่ไม่ไหวอะค่ะตีกันทุกวันแบบนั้น
ทีนี้พอมีเพื่อนหนุ่มมีเพื่อนชายคนใหม่
ก็หึงโกรธแล้วก็ตามมาทำร้ายร่างกายตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมแล้วค่ะ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเนี่ยนะ
นายเกรียงไกรก็ขอนัดเจรจาอีกครั้งหนึ่ง

แล้วกลายเป็นว่าน้องเมย์เนี่ยไลน์มาบอกว่าถูกทำร้ายเนี่ย
กดคอโดนนั่งทับหน้าอก
กดศอกที่ลำคอทรมานมาก
เพื่อจะให้ยอมรับว่าคนใหม่ที่คบอยู่เป็นใคร
แล้วแผลที่มือเนี่ยก็บอกว่าโดนนายเกรียงไกรทั้งหยิกทั้งขวนด้วย
เพื่อต้องการให้เธอสแกนลายนิ้วมือใส่มือถือ
เพื่อจะเข้าไปตรวจสอบมือถือว่าคุยกับใครเจอกับใครยังไงบ้าง
ล่าสุดนะคะพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา